แรกก็คือการขาดหายไปของชนะทิพย์
เจ้าตัวมองไว้ว่ามันเป็นงานยากอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทีมเบอร์หนึ่งของสายนะครับ
แล้วก็เขาแข็งแกร่งก็สัมผัสได้สมัยที่รับงานประธานเทคนิคที่สมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่น
ก็เคยบุกไปชนะญี่ปุ่นในบ้านได้ด้วยนะครับ

ก็ระบุมาตอนแรกเหมือนธีรสินจะใส่เบอร์สิบแปดในการฝึกซ้อม

เราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาคิดว่าเจจะมาไง

ธีรสินแดงดาก็กลับไปสวมเสื้อหมายเลขสิบนะครับ
ในเกมบอลโลกรอบคันเลือก
แล้วก็หมายเลขอื่นนะครับ
ในกรณี เรื่องของหมายเลขสิบเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นสุปโชคสารชาติ

ครับแต่สุดท้ายก็ยืนยันนะครับสุประโชคสารชาติใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดเหมือนเดิม
ก็คือสุดท้ายเน้นย้ำเลยว่าเคสสำคัญที่เราพูดคุยกันวันนี้เนี่ย
มุ้ยจะได้ใส่เสื้อหมายเลขสิบเป็นปกติ
ส่วนหมายเลขสิบแปดเป็นของชนะนันที่ถูกเรียกมาติดแทน
แล้วก็เอกณิตที่ใส่หมายเลขสิบแปดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็จะได้ใส่เสื้อหมายเลขแปด
แทนที่ทิศิพันธ์พ่วงจันทร์คือทิศิพันธ์เนี่ยเจ็บไปหลายคนลืมไปแล้ว
คือไม่ได้ติดทีมชุดนี้นะเนื่องจากธิติพันธ์ยังไม่หายเจ็บนะครับ
ส่วนหมายเลขของแข้งรายอื่นเผื่อสนใจนะไปดูกันหน่อย
สุภาชัยใจเด็ดนะครับสวมเบอร์เก้าสุพนัทเหมือน
ซาสวมหมายเลข ยี่สิบสอง และเอเลียสดอเลาะสวมหมายเลข สิบเก้า แทนที่ทริสตองโดทริส
คือเรื่องของหมายเลขเนี่ยก็คือแค่บอก
ไว้เฉยแหละอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญมากนะ
แต่บางคนเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของทีมชาติ
แต่ผู้เล่นใหม่ก็ต้องใส่ตามคนที่ถอน
เพราะว่ามันใส่หมายเลขเนี่ยเรียงได้แค่หมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบสามเท่านั้น
ได้มาติดทีมชาติชุดนี้ผมถือว่าน่าสนใจมากนะ

ผมเชื่อว่าก็ควรจะมีโอกาสได้ใช้เขานะครับ
เผื่อจะมีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาเป็นคู่เซ็นเตอร์

แล้วก็ตัวของโมเดลทอมเบียเองด้วย ครับ
ไปยืนยันโปรแกรมกันหน่อยนะครับ
กับทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมสองนัดนะครับ
แข่งขันหนึ่งทุ่มตรงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
แล้วจะเริ่มเข้าสัญญาณนะครับ
ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพรีวิวกันก่อน
แล้วหนึ่งทุ่มไปดูเกมกันนะครับ
จะเริ่มคิกออฟแล้วคุณผู้ชมยังติดตามทางออนไลน์ได้

เกมสำคัญฮะฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
แข่งขัน๑ทุ่มตรงนะครับไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
จะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วคุณผู้ชมถ้าสะดวกก็ติดตามทางออนไลน์ได้เหมือนกัน